เพราะว่าคดีนี้ก็โหดเหมือนกัน
เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับ

มีผู้ถูกใช้มีดอิโต้ฟันจนเสียชีวิต
พอไปถึงนะโอ้โหคุณเห็นสภาพศพเนี่ยนะฮะ
นั่งพิงกำแพงของบ้านหลังหนึ่ง
เลือดท่วมทั้งตัวเลยนะฮะ
แล้วก็พิงอยู่แบบนั้นจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้าไปพบไปเจอแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
เขาก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะครับ
ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายพรเทพกาวงอายุสี่สิบสองปี
ถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะหลังและแขน
แล้วก็นั่งพิงกำแพงบ้านเลือดท่วมเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนหน้าบ้านเลขที่ สองศูนย์หกทับหนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาทำการ

ก็ต้องทำการเก็บศพนะครับแล้วก็ตรวจสอบสภาพพื้นที่

เลือดกระจายเต็มกำแพงบ้านเต็มรั้วบ้านตรงนี้เลย
เลือดไหลทะลักเต็มพื้นแบบนี้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนว่าผู้ใดเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำและเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ
คนก่อเหตุก็คือคนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละครับ
ก็คือนายพิชิตมาลัยอายุห้าสิบเก้าปี
และนายชาญชัยชอบเลี้ยวรื่นอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทั้งสองคนไม่ได้หลบหนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับพร้อมกับอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็คือมีดอิโต้สองเล่มนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่ม

นั่งอยู่ที่หน้าบ้านคุณหน้าบ้านของพวกเขาเอง
ตรงนี้ก็กำลังนั่งกินข้าวกินเหล้ากันอยู่

รวมที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะนี้คือสามคน
ปรากฏว่านายพรเทพซึ่งเป็นผู้ตายนะคุณนะ
เดินเข้ามาโวยวายอยู่ก็ท้าตีท้าต่อย
แล้วก็เข้าไปต่อยทั้งสามคนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่เลยคุณ
ทั้งสามคนงงว่าอยู่ทำไมถึงมาต่อย

และอีกอย่างคือเป็นเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้อง
เป็นคนในชุมชนร่วมกันนี่แหละครับ

ตัวนายพิชิตผู้ก่อเหตุก็สู้แรงไม่ไหว
ได้แต่ยกมือไหว้บอกไม่สู้ขอไม่สู้แล้วกัน
แล้วมาทำทำไมเนี่ยก็ถามผู้ตายไปนะครับ

ก็เข้ามาทำร้ายอีกสักพักหนึ่งนะฮะ
ตัวผู้ตายเอะอะโวยวายแล้วก็เดินออกจากบ้าน
เดินออกจากวงเล่านี้ไป
คนนะคุณเขางงเลย
อยู่ผู้ตายเดินมาชกนะครับ
จากนั้นผู้ตายเดินออกจากบ้านนี้ไปแล้วนะครับ
สักพักหนึ่งไม่ถึงสิบนาที
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านที่ทั้งสามคน
ก็ยังคงนั่งดื่มกันอยู่ในบ้านนี่แหละฮะ
และเดินเข้ามาพร้อมกับสนับมือ

ทีนี้ครับนายพิชิตและนายชาญชัยผู้ก่อเหตุ
เห็นท่าไม่ดีเพราะสู้ไม่ไหว
ต่างคนต่างก็วิ่งไปคว้ามีดในบ้าน
มีดในบ้านมันมีอีโต้อยู่สองเล่มพอดี นะครับ ค่ะ

ทีนี้ฮะก็เขาบอกว่าเขาป้องกันตัวนะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุขออภัย
เพราะว่าผู้ตายก็มีสนับมือมีอาวุธแล้วก็พร้อมจะชกเหมือนกัน
เขาก็เลยใช้มีดสะบัดไปสะบัดมา
จนทำให้นายพรเทพได้รับบาดเจ็บ

ไปนั่งฟุบอยู่ตรงนี้หน้าบ้านของอีกหลังหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยมาช่วยเหลือ
นำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตนะฮะ
ทีนี้ครับสอบถามทางเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านหลายคนตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณนะ

ผู้ตายคือนายพรเทพมตลว

คือเมาตลอดวัน
คือเพื่อนบ้านบอกแบบนี้บอกว่าผู้ตายเนี่ย
เมาทั้งวันเลยเมาตลอดวันเลยแล้วก็

นายพิชิตกับนายชาญชัยทำไม
แล้วก็ตัวของผู้ก่อเหตุคือนายพิชิตกับนายชาญชัยเนี่ย

เจ้าของบ้านต้องมาฉีดล้างเลือดด้วยตัวเอง
แล้วกู้ภัยก็ต้องช่วยทำความสะอาดกันนะฮะ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับ